ส่วนเรื่องนี้ค่ะคนเป็นแม่เสียชีวิตเลยนะคะ
แม่แท้นะคะที่อุบลราชธานีแม่อายุแปดสิบกว่าแล้วค่ะ
กำลังหุงข้าวให้ลูกแล้วลูกชายอายุห้าสิบแล้ว
แต่ลูกชายคาดว่าจะป่วยทางจิตเป็นโรคจิตเวท
ลูกชายคือฆ่าแม่คือเอาไม้ตีหัวแม่
หัวแม่คือเป็นแผลชะกันเลยนะคะ
ก่อเหตุฆ่าแม่เสร็จเหมือนกับจะบุกเข้าไปในห้องเพื่อไปทำร้ายหลานอีก
สุดท้ายหนีเข้าไปในเถียงนาตำรวจต้องไปล้อมจับ
อยากให้คุณผู้ชมดูจังหวะที่ล้อมจับผู้ชายคนนี้นะ
พูดจาไม่รู้เรื่องเลยค่ะเดี๋ยวลองดูค่ะ

เนี่ย บ่มีโอ้ยังเกิดขึ้นครับ

นี่ค่ะผู้ชายที่นั่งพนมมืออยู่เนี่ยค่ะคือคนที่ก่อเหตุนะคะอายุห้าสิบแล้วนะคะก่อเหตุฆ่าแม่แท้ของตัวเองแล้วก็บอกว่าไม่มีอะไรเกิดขึ้นเหตุการณ์ปกติไม่ได้ทำอะไรแล้วก็พูดจาไม่รู้เรื่องอ้างว่ามีเสียงกระซิบจากเทพบอกว่าแม่เป็นปอบก็เลยเอาไม้ตีหัวแม่จนแม่ตายอะค่ะผู้ชายคนนี้ขอ
ใช้เป็นนามสมมุตินะคะเพราะว่าเขาเป็นผู้ป่วยทางจิตมีอาการจิตเวชนะคะชื่อว่าในเบอายุห้าสิบ เอาไม้ตีหัวแม่แม่อายุแปดสิบเจ็ดแล้วค่ะคุณผู้ชมแล้วหลบมาอยู่ตรงเนี้ยเถียงนาตรงเนี้ย ตำรวจก็เข้าไปจับนะคะยังนั่งพนมมือแบบนี้ค่ะ บอกว่าหลอนมีเสียงกระซิบจากเทพบอกว่าแม่เป็นปอบก็เลยฆ่าแม่ปลดปล่อยวิญญาณแม่

แล้ว แล้วประตูไม้ของบ้านนะคะถูกทุบเป็นรูโหว่เลยนะคะเศษไม้กระจัดกระจายเต็มบ้าน คนก่อเหตุก็คือคนเมื่อสักครู่ในเบนามสมมติอายุห้าสิบเป็นลูกชายของผู้เสียชีวิตนะคะนี่คือสภาพบ้าน เละแบบนี้ ตำรวจไปจับได้ที่เถียงนาอยู่ห่างจากบ้านไปสองครับ กิโล อาวุธที่ยึดได้คือไม้หน้าสามนะคะยาวเมตรหนึ่งอะค่ะนี่นะคะแล้วก็ไปเจอขวานขึ้นสนิมที่ใช้พังประตูด้วยนะคะ นี่
คืออาวุธที่ใช้ก่อเหตุนำตัวผู้ก่อเหตุไปที่โรงพักนะคะเพื่อไปสอบปากคำเพิ่มแล้วก็ต้องมีการชันสูตรศพของผู้เสียชีวิตอย่างละเอียดเพิ่มเติมด้วยนะคะตำรวจบอกว่าก็ต้องนำตัวผู้ก่อเหตุซึ่งเป็นลูกชายแท้ๆของผู้เสียชีวิตเนี่ยไปกราบขอขมาศพของแม่ด้วยแล้วก็ไปชี้จุดนี่ค่ะก็คือที่บ้านหลังเกิดเหตุ

ขึ้นไปดูชั้นสองของบ้าน ข้าวของรกรุงรังเลยนะคะนี่ค่ะคุณผู้ชมชั้นสองของบ้านข้าวของกระจัดกระจายเหมือนกับไม่มีคนอยู่อะค่ะ แต่คือตัวลูกชายที่ก่อเหตุไปรื้อค้นข้าวของจนพังแบบนี้นะคะติก็เลยคุยกับผู้ก่อเหตุหน่อยบอกว่าขอคุยหน่อยกับในเบผู้ก่อเครับ อื้อฮือ หตุเนี่ยที่สภ.สว่างวีระวงศ์อะนะคะคือติบอกว่าตัวผู้ก่อเหตุเนี่ยนะพูดจาวกไปวนมา
แต่บางครั้งก็พูดปกติเหมือนคนทั่วไป ตัวผู้ก่อเหตุเล่าเรื่องราวที่เกิดขึ้นแบบนี้นะคะ
ตัวผู้ก่อเหตุบอกว่า ก็ตอนตีห้าของวันนี้ แม่เนี่ยก็ลุกขึ้นมานึ่งข้าวเหนียว ที่ครัวบ้านก็อยู่ติดกัน ตัวในเบผู้ก่อเหตุอยู่คนเดียว แม่ก็นึ่งข้าวเหนียวให้กับในเบด้วยให้กับลูกหลานด้วย
ไปฆ่าแม่ทิ้งซะ โอ้โห แล้วในเบผู้ก่อเหตุบอกว่าฟังแบบนี้แล้วเนี่ยเชื่อเทพเลย เชื่อจุฑาเทพเลย ครับ
ถือปืนหน้าไม้ลงมาจากบ้าน

ตีหัวแม่เลยค่ะกระหน่ำตีไปที่หัวแม่ค่ะ
แม่ร้องขอชีวิตแม่อายุแปดสิบเจ็ดร้องขอชีวิตกับลูกชายแท้ๆวัยห้าสิบ
แล้วแม่ก็วิ่งไปทางหน้าบ้าน โอ้โหแล้วไปล้มลงประตู
ล้มเสร็จลูกชายคนนี้ตามไปนะคะ
หน่ำตีซ้ำจนแม่เสียชีวิตแล้วก็บอกว่า
พอแม่เสียชีวิตแล้วเนี่ยนะเห็นเลยว่าปอบลอยออกจากร่างแม่ไป
โอ้โห ดูสิคะ หลังจากนั้นก็เนี่ย
เอาขวานเอาขวานไปฟันประตูบ้านเป็นประตูไม้
ตั้งใจจะเข้าไปทำร้ายคนในบ้านอีกแล้วในบ้านมีหลานมีเหรนอยู่อะค่ะ
แต่เปิดประตูเข้าไปไม่ได้ก็เลยยืนอยู่หน้าประตูเอาไฟส่องหาคนในบ้าน
ว่ามีใครอยู่บ้างมีใครอยู่บ้างอืมคนที่อยู่ในบ้านก็เลยออกอุบายตะโกนว่า
อย่าเข้ามานะชาวบ้านกำลังจะมาช่วยแล้ว ในเบเลยเห็นท่าไม่ดี อืม
ขี่รถจักรยานยนต์หนีออกไป ระหว่างทางในเบผู้ก่อเหตุไปเจอชาวบ้าน
แล้วก็จอดรถ บอกกับชาวบ้านว่า จัดการให้เรียบร้อยแล้วนะ โอ้โห
งงเลยจัดการอะไรแล้วขี่รถหนีต่อไปเถียงนาที่ห่างจากบ้านหลัง
ที่เกิดเหตุไปสองกิโลอะค่ะสุดท้ายตำรวจก็เลยตามไปที่เถียงนา
แล้วก็ไปจับกลุ่มตัวในเบที่นั่นนะคะเนี่ยคือจุดที่ไปจับตัวในเบได้
ใครจัดการครับใครให้จัดการ จุฑาเทพ จุฑาเทพเป็นใครครับพี่
เขาว่าเป็นเพิ่นว่าเพิ่นขาผมยังสู่เพิ่นไหวครับ
เพิ่นใส่แสงเลเซอร์ อืม เพิ่นว่า ครับโอเคไม่ต้องยกมือครับพี่ โอเคไม่ต้องยก
ผมคิดผมหูกันแต่ว่าผมคิดว่าเพิ่นหน้าสีใหญ่กว่าหมู่นะครับ
ทำไมจุธาเทพเขาถึงบอกให้เรามาจัดการแม่ตัวเองครับผม
ผมผมแนมเห็นแอบเห็นแนมเห็น

อ๋อพี่มีตาทิพย์เพิ่นเพิ่นคนเปิดให้เอง เห็น ผมเห็น มันมันมันมันคนละร่างกับกับกับตัวตัวจริงนะคล้ายๆแบบ
เรานอนนอนอยู่อย่างนี้ เราเรานอนอย่างนี้นี่ นี่นี่สมมติว่าเป็นแม่นะ
นี่ นี่วิญญาณนะมันมันจะออกจากร่างเนี่ยเห็นเห็นเห็นแต่หัวเขากับกับกับเขาขาวขาวเนี่ย
เนี่ยค่ะคุณผู้ชม คุณผู้ชมลองฟังคำตอบจากในเบผู้ก่อเหตุเขาพูดอย่างเงี้ย
ก็พูดงงงอะงงงอ้างเทพอ้างอะไรไป
นี่ตำรวจอนุญาตให้เรา ได้สัมภาษณ์นะ ใช่ใช่ นี่คือที่โรงพัก

ทีมข่าวก็ได้คุยกับหลานชายของผู้เสียชีวิตนะคะ
เขาก็เล่าให้ฟังว่าตอนเกิดเหตุก็อยู่กับภรรยาอยู่กับลูกที่บ้านอะนะ
ได้ยินเสียงยายนกอะนะคะทะเลาะกับในเบนี่แหละ
แต่เขาก็มองว่าทั้งคู่ก็ทะเลาะกันเป็นประจำก็ไม่ได้เอกใจอะไร
แต่สักพักนึงเท่านั้นแหละได้ยินเสียง
ยายนกร้องเหมือนคนจะขาดใจแล้วเสียงเงียบไป
ในเบก็ใช้ขวานฟันประตูจะเข้าไปฆ่าคนในบ้านต่อค่ะ
อาการของเขาเป็นยังไงตอนนั้นแค้นมาก
ไปให้ได้ครับ เขาบอกไหมว่ามีเราเป็น ไม่ไม่ เป็นปอบมีส่งมีปอบสิงอะไร
ไม่มีครับเขาบอกว่าผมจะทำเขาก่อนเขาบอกอย่างนี้

บางวันก็รู้เรื่องครับบางวันก็ ทะเลาะกับแม่เขาอยู่ทุกวัน
คือเขาทะเลาะกับแม่ส่วนมากเขาจะทะเลาะกันเรื่องอะไรครับ
ก็ไม่รู้เหมือนกันครับก็ไม่เป็นเรื่องครับ
เพื่อนบ้านก็บอกว่าที่ผ่านมานะคะ
ก็เห็นแม่ลูกคู่นี้ก็คือผู้เสียชีวิตกับคนที่ก่อเหตุนะคะ
ทะเลาะกันบ่อยแต่มันก็ไม่ได้รุนแรง
ไม่เคยลงไม้ลงมือทำร้ายอะไรกัน

ที่ลูกชายฆ่าแม่แท้แบบนี้นะคะ
คุ้มข้างอยู่แต่มันบ่ถึงหายปานนี้นะ คุ้มข้างยังไงครับที่เราเคยเห็น ก็มันทะเลาะกันกับยายบ่อยๆนั่นแหละ นั่นจะก็ ทุบ นั่นทุบนี่ทุบใหม่ทุบตอกไปกันนะ บ่เคยมีรุนแรงแบบนี้จักเทื่อดอก
แต่ว่ามันก็บ่อยครั้งอยู่ที่เขาทะเลาะกัน
ตำรวจก็ต้องสอบปากคำในเบผู้ก่อเหตุเพิ่มเติมนะคะ
สอบปากคำเรียบร้อยเบื้องต้นแจ้งข้อหาฆ่าบุพการี
จนถึงแก่ความตายแต่ประเด็นคือคนในครอบครัวบอกว่า
ในเบียนมีอาการป่วยทางจิตทางประสาทเป็นผู้ป่วยจิตเวทตรงนี้ตำรวจบอกว่าต้องส่งไปตรวจว่าป่วยจริงหรือไม่อย่างไรไปดูประวัติการรักษาด้วยนะคะแล้วก็ต้องไปตรวจดูว่าหรือมันเป็นเรื่องของยาเสพติดหรือไม่อันเนี้ยต้องเอาให้ชัดนะคะจะได้ดำเนินการตามขั้นตอนของกฎหมายอย่างถูกต้องส่วนผู้เสียชีวิตค่
ลูกชายแท้ๆค่ะ คือถ้ามีอาการป่วยทางจิตหรือว่าต้องบำบัดยาเสพติดเนี่ยคุณเสร็จขั้นตอนเรียบร้อยคุณต้องกลับมารับโทษนะฮะ คือไม่ใช่ว่าแบบโอ้โหไปทางนู้นแล้วก็ไม่ต้องมารับโทษทางอาญานี่ไม่ใช่นะครับ ใช่ค่ะ ค่ะ